เก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อคำคุ้นหูในวัยเด็ก
ของรองเท้านักเรียนยอดฮิตที่ครองใจนักเรียนไทยมายาวนานกว่า หกสิบ ปี
วันนี้ความสำเร็จของแบรนด์ในตำนานกำลังถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
เป็นแชมป์นี่ยากก็การรักษาแชมป์นี่ยากกว่า
สิ่งที่ท้าทายอย่างหนึ่งเลยคือเขาบอกว่าธุรกิจครอบครัวเนี่ย
รุ่นที่ สาม เจ๊งแน่นอน เราสานต่อความสำเร็จจากในอดีต
จนถึงทุกวันนี้เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
รู้จักกับจักรพลจันทวิมลทายาทรุ่นที่ สาม
ที่จะมาสร้างตำนานบทใหม่ให้นันยาง
ในถอดสูตรทางไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์ที่สามเมษายนนี้